เตี้ยนหมู่ยังทิ้งร่องรอยน้ำท่วมไว้อยู่เลยนะครับ

และบ้านเรามีปัจจัยอื่นอย่างร่องมรสุม
ดังนั้นตรวจสอบในพื้นที่จันทบุรีหน่อย
จันทบุรีน่าจะได้รับอิทธิพล
ภาคตะวันออกและอีสานตอนล่างนะครับ
ทำให้มีการโพสต์ภาพนี้ฮะน้ำท่วมในหลายจุดนะครับ

น้ำท่วมมิดหลังคารถแล้วแล้วก็บอกพิกัดมา
ซอยต่อเทศบาลเมืองท่าช้างอบตท่าช้าง
แล้วก็สี่แยกโลตัสที่ท่วมหนักนะครับ

เลยนะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ได้ลงพื้นที่ในการตรวจสอบสถานการณ์นะครับ

โดยได้มีการประดมกำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน
ออกช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีแล้ว

ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้มีการพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
เสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ในน้ำบริเวณริมถนนสายท่าฉลับ
ชื่อว่านายกมลลีธรรมอายุ สามสิบแปด ปี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปชนะสูตร
เพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตแล้ว

ก็ต้องเอาไปรวมในยอดของผู้เสียชีวิตจากอุทธกภัยด้วยนะครับ